ครับ อ่า เออ มีคนอยู่ข้างใน ก็จอดอยู่ข้างทาง ที่ปัดน้ำฝนยังปัดอยู่เลย ปัดอยู่เลยก็เข้าใจว่า มีคน
ในอาจจะเมาหรือง่วงก็เลยนอนอยู่ แต่มันผ่านไปสักพักแล้วคุณผู้ชมฮะ
เป็นชั่วโมงแล้วนะอืมก็ยังจอดนิ่งอยู่คนเห็นเริ่มใจคอไม่ดี
เคาะดูโทรแจ้งตำรวจดูเรียกเจ้าหน้าที่มาดูส่องดูสิ
ฟิล์มมืดด้วยไงดอม แต่เมื่อกี้ที่ถนนนี่คือน้ำอะน่าจะเป็นน้ำยาแอร์นี่คือแบบลงมาที่ถนนแล้วนะ ฟิล์มมืดด้วยใช่ไหม เขย่าแล้ว
ย่าแล้ว เนี่ยหน้าเขาฟุบไปอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเฮ้ย
ถ้าหลับคือต้องหลับลึกมากนะคุณผู้ชมฮะ ตื่นไหม ตื่นไหม เฮ้ย ไม่ ตื่นไม่ตื่น
นี่คือนายปัญญาอายุสี่สิบสองปีครับที่นั่งฟุบอยู่นั่นน่ะ
ก็เคาะเขย่าอยู่สิบห้านาทีไม่รู้สึกตัวอาสากู้ภัยมาตัดสินใจทุบเลยคุณผู้ชม
ทุบกระจกประตูหลังคนขับเนี่ยมาละนี่
เปิดจากที่นั่งด้านหลังมาได้แล้วนะ
เอื้อมมือไปปลดล็อกประตูด้านคนขับครับ
นายปัญญายังมีชีพจรอยู่ ยัง มีลมหายใจอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบ ช่วย
สภาพเขาเป็นยังไงอะ โอ้ย หน้าซีดแล้วพี่น้ำแข็ง
โอ้โหตาลอยน้ำลายฟูมปากด้วยพี่เบิร์ต
โอ้โหเกร็งตัวเกร็งนี่เช็คก่อน
ตอบสนองไหมตอบสนองไหมจากการพูดคุยเนี่ย
อันนี้ไปคุยกับแม่ค้าแถวนั้นนะอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังว่าห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตอนมาขายแหนมคลุกเนี่ยเห็นผู้ชายคนนี้ขับเก๋งมาแบบช้าก่อนนะ
ชะลอชะลอเอื่อยก่อนแล้วมาจอดหน้าร้านขายแหนมคลุกของพี่เขา
ทีแรกคิดว่าเมาหลับแหละผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้ว
เก๋งไม่ขยับไปไหนเลยเว้ยไอ้ที่ปัดน้ำฝนก็ยังยังปัดอยู่
อยู่นี่จังหวะช่วยพี่ปัญญาเขาออกมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วพี่แม่ค้านี่ก็เอกใจเลยเดินไปดูครับ
เห็นปุ๊บอยู่ที่พวงมาลัยน้ำลายฟูมปากด้วย

ใช่ช่างสังเกตไง ไม่ได้สนแต่ขายแหนมคลุกอย่างเดียว ใช่
สังเกตด้วยว่ามีอะไรมาจอดใกล้ร้านพี่เขา
สุดท้ายก็เลยโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ช่วยเหลือไปได้ขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ